เหตุการณ์นี้สลดค่ะไม่กล้าใช้ว่าเป็นแฟนกันระหว่างชายกับชายเลย
เพราะว่าฝั่งหนึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาชอบผู้หญิง
แต่ผู้ชายอีกคนนึงชอบผู้ชาย
แต่เหตุการณ์นี้มีคนตายค่ะคือชี้หน้าด่ากัน
ด่ากันปั๊บอีกฝั่งหนึ่งเอามีดจึกปักเขาหัวใจ

พอศพเหม็นลากศพขึ้นไปชั้นบนที่เป็นชั้นสี่เปิดโล่ง
อะไร แล้วก็ห่อไว้แบบนั้นเอาผ้าห่อเอาอะไรห่อ

กี่วันแล้วนะ โอ้โหเหม็นหมดแล้ว สี่วันพี่เบิร์ต
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ขอนแก่นนะ
พอเจ้าหน้าที่ไปเจอศพคนตายในอายุสามสิบ
ชื่อว่านายเชิดพันธ์บุญมีอยู่ที่ชั้นสี่

ห่อด้วยที่นอนชั้นหนึ่งเอาผ้าขนหนูห่มอีก

มันอืดแล้วมันเหม็นไปหมดแล้วอะค่ะ
แล้วแผลนะโดนแทงที่อกโดนแทงที่แขนขวา

คนที่ฆ่าก็คือคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นั่นแหละ
เขาก็มีแผลเหมือนกันที่หน้าท้องนะ
ชื่อว่านายชายากรหวันเสนาหรือว่าในฟาร์มอายุ ยี่สิบสี่ ปี

นอนอยู่ในบ้านหลังนี้แหละตรงห้องนอนชั้นสองตรงบันได

เข้าไปแล้วพอไปเปิดประตูดูอะอุ้ย
เจอในห้องเขาขอดูมือหน่อยซิ
มีร่องรอยอะไรบ้างแล้วมันมีคราบเลือด

ตัวของในฟาร์มคนก่อเหตุพยายามจะขัดขืนนะ
แต่ยอมรับท้ายที่สุดเขายอมรับว่าเขาฆ่าเชิดพันธุ์จริง
คือเขาบอกอย่างนี้ผมรับจ้างทั่วไป
ส่วนเชิดพันธ์เป็นคนนครศรีธรรมราช
ผมไปรู้จักเชิดพันธุ์ผ่านทางโซเชียลสักปีกว่า

แต่ว่ารอบนั้นคือไกล่เกลี่ยกันได้แล้วนะ
จนมาเมื่อเนี่ยสิบสี่สิงหาเนี่ยค่ะ

แล้วปรากฏว่าเชิดพันธ์ก็ขี่รถมาหาที่บ้าน
แล้วนี่แหละเชิดพันธุ์จะมาลวนลามชายากรในฟาร์ม
ชยากรเนี่ยนะก็เลยทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเสร็จแล้วปั๊บเชิดพันธ์ชี้หน้า
ชี้หน้าอ้าวฝั่งในฟาร์มเนี่ยเขาไม่พอใจสิ
เอามีดมาจึ๊กแทงในเชิดพันธุ์จนตาย
ห่อศพห่อศพหลายชั้นเลยอะ
ที่นอนด้วยผ้าขนหนูด้วยผ้าใบคลุมอีก
นอนกับศพสองวันสองคืนแต่กลิ่นมันเหม็นมาก
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเลยลากไปไว้ชั้นบน
ชั้นบนที่บอกว่าเปิดโล่งเอาไว้เก็บของและนี่คือมีด

ทีนี้ศพอยู่บนบ้านคิดดูดิเขาใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นปกติเลยนะ
พี่ชายพี่สาวกลับมา
กลิ่นอะไรอะทำไมบ้านเรามันกลิ่นเหม็นแบบนี้
ถึงรู้ว่ากลิ่นคนตาย โอ้โห
นี่แหละตัวของนายฟาร์มเนี่ยเขายืนยันว่าผมชอบผู้หญิง
แต่ว่าทางฝั่งเชิดพันธุ์เขาชอบเพศเดียวกัน

ทีนี้ตำรวจเอาตัวของในฟาร์มไปตรวจฉี่ด้วย
อ้าวฉี่ม่วงมีสารเสพติด
รอบนี้ก็เลยโดนเรื่องยาเสพติดเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เขาบอกว่าเชิดพันธ์มาอยู่ขอนแก่นหลายปีแล้ว
แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันครอบครัวเขารับรู้

คือปากร้ายทั้งคู่อารมณ์ร้อนทั้งคู่
แล้วด้วยความที่เชิดพันธ์เขายอมทุกอย่างเลย

รู้ว่าฟาร์มติดยาแต่ว่าเชิดพันธุ์ก็ไม่เลิกอะ
พอไปดูในเฟซบุ๊กปรากฏว่าอะ
คนตายจะลงรูปของในฟาร์มลงคลิปข้อความ

อย่างตอนวันที่สิบห้าก่อนจะเกิดเหตุนะนะ
ตอนตีสองยังโพสต์ข้อความว่าเข้าใจชีวิตคู่เมื่อตอนไม่มี อ่า

แต่ว่าฝ่ายคนที่ก่อเหตุบอกว่าบอกว่าอะไร